ไปดูดราม่าที่เกิดขึ้นในโลกออนไลน์กันหน่อยค่ะ

เรื่องนี้ทีมข่าวเราเห็นแบบนี้แล้วก็ต้องตามมาค่ะ
ลงไปหาคุณลุงเลยไปพูดคุยกับคุณลุงซิว่า
ลุงจริงไหมอย่างที่เขาแชร์ที่เขาว่าลุงกัน

นี่เลยดูคลิปต้นเรื่องก่อนเนี่ยค่ะ
มีคนคนโพสต์นี่แหละที่เขาเอาข้าวไปให้กับ
หมาที่บ่อขยะเทศบาลเมืองชะอำ
แล้วปรากฏว่ามีลุงคนหนึ่งไปแย่งเข้ามา
ได้ยินไหมได้ยินไหม มีเสียงภาคด้วย ค่ะ
พอเราลงพื้นที่ไปนะคะเราประสานงานกับคุณวี่

แล้วก็สงสารอยากให้คุณลุงมีโอกาสได้พูดได้อธิบายบ้าง
เพราะตอนนี้เนี่ยเรื่องราวมันถูกเล่าอยู่แค่ฝ่ายเดียว
เราก็เลยลงไปคุณลุงที่ว่าคือนายผวนศรีพุ่มอายุหกสิบหกปีค่ะ
เขาบอกว่าเจ้าของที่เนี่ยให้ลุงมาเฝ้าที่
ลุงก็เลยมาอาศัยอยู่ตรงนี้แหละเผาถ่านขายทำพอกินไปวัน
ทีนี้วันเกิดเหตุค่ะ กลับมาจากบ้านลูกสาว
พอมาถึงเนี่ยปรากฏว่าลุงแกลืมข้าวสารลืมโครงไก่
ที่จะมาทำเลี้ยงหมาที่เลี้ยงเอาไว้แปดตัวเลี้ยงแมวอีกสามตัว
นึกได้เดินจะกลับไปบ้านลูกสาวผ่านมาทางบ่อขยะ
เจอข้าวหมาที่มีคนคลุกมาเลี้ยงให้หมาที่อยู่แถวนั้น
ลุงแกก็ยืนมองอยู่แป๊บนึงบอกก็ไม่เห็นหมามันกินต่อแล้วอะ
แล้วใช้ใจให้ย้อนกลับไปบ้านลูกสาวไปเอาโครงไก่ไปเอาข้าวสารอีกมันไกลอะ
แกก็เลยอะไม่กินแล้วใช่ไหมคุยกับหมาอยู่แป๊บนึง

แกก็เลยเหมือนกับว่าเอาข้าวหมาที่เหลือเนี่ยจะไปเลี้ยงหมาที่บ้านตัวเอง
เจอผู้ชายคนที่ถ่ายคลิปเนี่ยโผล่พลวดมาแล้วก็โวยวายต่อว่า

ผมขี้ค้านเดินไปบ้านลูกตั้งสามกิโลออกจากนี้
ขอมากูเอาหนีแล้วเว้ยเขาคุ้นมึงแล้ว

มันก็ไม่เห่าผมมันก็นอนมอง
ผมก็เดินฟาดนิดหน่อยเดียวอะ แต่ก็
สองกิโลได้มั้ง เป็นเป็นอะไรมันเป็นอะไรเป็นข้าวสวย เป็นข้าวสวย
นี่ค่ะนางคณิตถาถิติดีหลกรัฐประสุทธิ์จังหวัดเพชรบุรี
ซึ่งออกหน่วยเคลื่อนที่ในบริเวณใกล้พอรู้ข่าวก็เลยรีบแวะมาช่วยนะคะ
ช่วยที่นี้ไม่ได้ช่วยให้เข้าหมาหรืออะไรนะมาช่วยทำหมันให้กับหมาแมว
แล้วก็ฉีดวัคซีนพิสุนักบ้าให้กับสัตเลี้ยงทั้งหมดด้วย
เพราะว่าพื้นที่ตรงนี้มันอยู่ในเขตพื้นที่ประกาศ
ควบคุมโรคพิสุนักบ้าแล้วก็ป้องกันไม่ให้เกิดโรคระบาด
คือพอรู้ว่าตรงนี้มีหมาจรจัดอยู่เหรอ
แล้วก็เห็นว่าคุณลุงแกเลี้ยงหมาเลี้ยแมวไว้หลายตัว
ก็เลยเข้ามาช่วยเหลือในเรื่องที่ตัวเองพอทำได้กันละกัน

ลุงบอกว่าลุงไม่ได้แย่งข้าวหมา
ลุงคุยกับหมาแล้วมันไม่กินต่อแล้วมันอิ่มแล้ว
ลุงแกยืนมองอยู่ว่ามันอิ่มแล้วลุงแกก็
ลุงแกก็อายุมากแล้วนะหกสิบหกจะให้เดินย้อนกลับไปบ้านลูกสาว